เอาเรื่องนี้ไม่รู้เข้าใจผิดหรืออะไรยังไงล่ะค่ะ

อยู่อยู่วิ่งหนีตายเข้าร้านสะดวกซื้อบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เลือดนี่อาบทั้งหน้าหยดเป็นทางที่วิ่งเข้าไปเลย

ผู้ชายคนนี้ชื่อนายประมูลผุดผ่องวัยสามสิบสองปีเป็นชาวเยอะโสธรนะคะเนี่ย
เลือดอาบทั่วไปหมดเลยแล้วพูดแค่ว่าผมปวดหัว
มีสติพูดตอบโต้ประมาณนึงอะนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสี่ก็คือเช้ามืดวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสภเมืองยะโสธรเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมาว่า
มีคนถูกทำร้ายร่างกายวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือในร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนแจ้งสนิทตรงข้ามกับศาลจังหวัดยะโสธรนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาถูกทำร้ายโดยการถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่หน้าผาก
มีแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตรลึกหนึ่งเซนติเมตรหัวแตก
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานกู้ภัยมาปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลยะโสธรนะคะ
เท่าที่พูดคุยกับเขาแล้วพอสรุปใจความได้

แล้วระหว่างทางกลับถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้ารุมทำร้าย
ต่างคนต่างก็เลยทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนละทิศคนละทาง
และเขาก็วิ่งหนีตายเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
เราก็เลยส่งคุณปียนัทคงถิ่นลงพื้นที่นะคะไปที่ร้านสะดวกซื้อก่อน
คราบเลือดนี่ยังอยู่อยู่เลยนะคะตรงกำแพงข้างร้านนะคะ
ที่คนเจ็บเขาปีนข้ามมาหลังจากถูกทำร้ายก่อนที่จะวิ่งเข้าไปอืม
นายประมูลตอนนี้เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลยะโสธรนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนไปเที่ยวเป็นร้านเหล้าริมแม่น้ำชี
ฝั่งอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดกับรุ่นน้องสามคน
แล้วมีคนตีกันในร้านกาดของร้านก็บอกว่า

ก็เลยรออยู่ที่ร้านจนเหตุการณ์สงบประมาณสักครึ่งชั่วโมง
แล้วค่อยกลับ ปรากฏว่าออกจากร้านมาได้แค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นแหละ
เจอกลุ่มวัยรุ่นประมาณเจ็ดถึงแปดคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา
แล้ววนมาประกบเลยตะโกนบอกว่า

เขาบอกผมยังไม่ทันได้หันไปตอบเลยว่า
ฮะหรือตีอะไรหรือไม่ได้ตีหรืออะไร
เท่านั้นแหละก็คือโดนเลย
มันสิตีมันบ่เว้าหยังนำเฮาเลยบ่มันใส่เลยบ่ บอกบ่เว้าเลยครับขี่รถมาบอกผมมึงบอกตีหมู่กูหรือหยังนี่ล่ะได้ยินอยู่ซ้ำนั่น

เขาบอกว่าเป็นเพราะวันนั้นเขาใส่เสื้อสีขาว ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับแก๊งที่มีเรื่อง
สนหน้าแล้วนะตีเลยส่วนรุ่นน้องอีกคนนึงที่ไปด้วย
แต่ตอนถูกทำร้ายเห็นบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุมุ่งเป้าไปที่นายประมูลคนเดียว
ได้มีเรื่องกันมาก่อน บ่บ่ครับบ่เคยมีครับ เบื้องต้นสภเมืองยโสธรกำลังไล่กล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
แต่ก็คิดว่ารู้แล้วล่ะน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
กำลังเร่งตรวจสอบแล้วก็สอบประคำผู้บาดเจ็บอยู่

โอ้โห ใจคอจะไม่ถามกันหน่อยเลยเหรอ
คือเห็นเสื้อสีขาวปุ๊บฟาดป้าบเข้าไปแล้วก็
เขาถามแล้วนะพี่อุ๋ยตีน้องกูทำไมแล้วฟาดเลย
ถามเขาหน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ฟังเขาหน่อยหรือว่าใช่ไม่ใช่
แต่หลายเคสที่เราอ่านกันมาต่อให้ตอบไม่ใช่
บางคนโดนแทงถึงตายยังมีเลย